คุณผู้ชมคะช่วงนี้แชร์เรื่องประสบการณ์บนท้องถนนกันหน่อยค่ะ
คือใครเคยโดนล็อกล้อแล้วเวลาโดนล็อกล้อแล้วทำยังไง
ส่งมาบอกกันหน่อยคือปกติมันก็ต้องไปหาตำรวจถูกไหม
พอไปจอดผิดที่ผิดทางปุ๊บตำรวจก็จะเอาเครื่องอุปกรณ์ล็อกไปล็อกล้อ
จ่ายค่าปรับเสร็จปุ๊บก็กลับมารอที่รถแล้วตำรวจจะกลับไปปลดกุญแจให้
อันนี้ก็คือเป็นเสร็จสิ้นตามกระบวนการ
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาถูกตำรวจล็อกล้อแถวเยาวราช
แต่เขาไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับล็อกใช่ไหม

จากโทรศัพท์มือถือของคุณตำรวจที่พูดอยู่นี่แหละครับ ผู้หญิงคนนี้กำลังใช้เลื่อยไปตัดลูกกุญแจที่ล็อกอุปกรณ์ล็อกล้ออีกทีหนึ่งเหตุการณ์มันเกิดที่เยาวราชท้องที่ของสนจักรวรรดินะฮะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าธนิตนค ค่ะ
บาลได้แชร์ไปบนเพจของเครือข่ายเพื่อนตำรวจโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็มีการลงคลิปนี้ ค่ะ
เป็นภาพนิ่งของผู้หญิงที่ถืออุปกรณ์ที่ไปเป็นเลื่อยนะ

โอ้โหหลายคนเข้าไปแสดงความเป็นห่วงผู้หญิงในคลิปมากเลย

เขาบอกว่าโอ้โหนอกจากจะโดนค่าปรับเรื่องของการจอดรถ
ที่ห้ามจอดแล้วเนี่ยโดนข้อหาเพิ่มสิ
ฐานทำลายทรัพย์สินทางราชการโดยอีกหนึ่งกระทง
แล้วที่สำคัญมันเป็นคดีอาญาซะด้วยนะ
เป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้นะคุณผู้ชม
นะครับนะฮะตำรวจบอกว่าอ้าวทำไปเลยครับ
เดี๋ยวผมเรียกมาทีหลังละกัน
หลายคนก็สงสัยไม่ได้ว่าทำไมตำรวจถึงไม่ห้าม
แต่กลับยืนถ่ายคลิปอย่างเดียว

ตำรวจสนจักรวรรดิเขาโพสต์ชี้แจงบอกว่า
ที่ไม่เข้าไปห้ามที่ไม่เข้าไปควบคุมตัว
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นผู้หญิง
แล้วคนก่อเหตุถือเลื่อยอยู่ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธมีคมในมือ
ซึ่งการเข้าไปดำเนินการจับกลุ่มตอนนั้น
อาจจะเกิดให้เหตุการณ์มันบานปลายก็ได้
เพราะเธอค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ร้อนอยู่นะครับ
แล้วภาพออกมามันอาจจะเป็นภาพที่ไม่ดี
ว่าตำรวจนั้นไปทำร้ายผู้หญิงจับกลุ่มผู้หญิงอะไรแบบนี้นะฮะ

เลื่อยก็เลื่อยไปเขามีหลักฐานก็คือถ่ายคลิปเอาไว้
เห็นรถเห็นสีเห็นทะเบียนเห็นใบหน้าอย่างชัดเจน
แล้วก็จะดำเนินการออกหมายเรียกย้อนหลัง

เธอโพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวไง

ใช่แล้วแม่แล้วก็พี่ชายของผู้หญิงคนนี้
เขาก็เลยโทรมาถามที่สนจักรวรรดิ
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุมตัวผู้หญิงคนนี้ไว้หรือเปล่า

ใช่แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันกำลังจะพาผู้หญิงคนนี้
ไปพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลในราชบุรี

ถูกไหมแล้วญาติติดต่อไม่ได้
เลยพยายามจะสอบถามว่าเอ๊ะตำรวจทราบไหม

ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาตามหาผู้หญิงคนนี้ในคลิปนะคะ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า

ต้องตรวจสอบว่าเธอเป็นผู้ป่วยทางจิตจริงหรือไม่
ถึงแม้ตอนนี้ญาติติดต่อไม่ได้แต่ว่าตำรวจจะมีการตามตัว
เพราะว่าเธอก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของคดีความที่ถูกไป
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ